ผลประชามติวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนดูจะสร้างความแตกแยกขึ้นในสหราชอาณาจักร

โดยขณะนี้ประชาชนกว่า สาม ล้านคนที่ไม่เห็นด้วย
ยื่นคำร้องให้รัฐสภาจัดประชามติรอบที่สอง
ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่จะนำมาสู่การทำประชามติ
แยกตัวออกจากสหราชอาณาจักรอีกครั้ง
ขณะที่สื่อหลายสำนักก็ระบุนะครับว่า
การเลือกตั้งทั่วไปก่อนกำหนดเพื่อมีรัฐบาลใหม่

จำนวนผู้ลงชื่อผ่านเว็บไซต์รัฐสภาสหราชอาณาจักร
เรียกร้องให้จัดประชามติรอบ๒
เพิ่มขึ้นเป็นกว่า สาม ล้านรายชื่อแล้ว

ซึ่งนักวิเคราะห์การเมืองหลายคนมองว่า
การลงชื่อนี้มีผลอย่างมากคือทำให้
ปรายตามกฎ แต่คงไม่นำไปสู่การ
ตัดสินใจทำประชามติรอบสองเพราะต้องไปตอบคำถามกับผู้โหวตให้ออกที่มีอยู่กว่า สิบเจ็ด ล้านคน แต่นาย โท นี่ แบลร์ อดีต นายกรั ฐมนตรีระบุ Yes, I'm very sad. I'm very sad for.
ยังไม่ควรตัดความเป็นไปได้ในการทำประชามติรอบสองออกไป
มีราคามหาศาลที่ต้องจ่าย
และสร้างความแตกแยกอย่างรุนแรง
ไม่ได้มีข้อผูกพันทางกฎหมาย
อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่รัฐสภา
ซึ่งสมาชิกสองในสามสนับสนุนให้อยู่ต่อไป
โดยมีบางส่วนกำลังเตรียมที่จะปฏิเสธ
ผลประชามติวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
แต่การทำประชามติไม่ได้กำหนดว่าสหราชอาณาจักร
แทนที่การเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบ
จึงเป็นไปได้ที่สอสอเสียงข้างมาก

สหราชอาณาจักรยังอยู่ในตลาดร่วมต่อไป
แต่ไม่ผูกพันทางการเมืองมากเท่าเดิม
แต่นี่ก็จะขัดกับความต้องการของสส.
แกนนำโหวตออกอย่างชัดเจน
ซึ่งอาจนำมาสู่อมภาษณ์ทางการเมืองได้
นอกจากนี้อาจมีความขัดแย้งกันเองในฝ่ายสนับสนุนให้ออก
เพราะต้องการมีอิสระมากขึ้นในการใช้งบประมาณ
ระบบดูแลสุขภาพแห่งชาติและสวัสดิการต่างๆ

ก็มีสอสอที่ต้องการให้ลดงบประมาณสวัสดิการสังคมและภาษี
ปัญหาเหล่านี้เป็นความขัดแย้งที่ยังไม่เห็นทางแก้ไข
โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในพักอนุรักษ์นิยม

แม้ผลประชามติจะไม่มีข้อผูกมัดทางกฎหมาย
ก็ถือว่าขัดกับหลักประชาธิปไตยที่เป็นคุณค่าสำคัญของสหราชอาณาจักร
ซึ่งสื่อหลายสำนักมองว่าโอกาสในการพิจารณาใหม่
จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้หากเกิดการเลือกตั้งทั่วไปก่อนกำหนด
และนำผลการเจรจานั้นมาทำประชามติรอบสอง
ขณะเดียวกันสกอตแลนด์ก็เป็นตัวแปรสำคัญ
ผลประชามติชี้ว่าประชาชนสกอตแลนด์ร้อยละ
นำมาสู่การทำประชามติรอบสองของสกอตแลนด์
เพื่อแยกตัวจากสหราชอาณาจักร
ขณะเดียวกันก็เป็นไปได้ที่นายกรัฐมนตรีนิโคลาสเตอร์เจียนของสกอตแลนด์
สนับสนุนให้รัฐสภาสก๊อตแลนด์
ซึ่งพรรคชาติสก๊อตของเธอคุมเสียงข้างมาก
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน